คุณผู้ชมฮะมีคนแชร์อยู่ในโลกโซเชียลบอกว่า

มีทั้งสี่เขานะไปดูกันก่อนเขาบอกมันน่ารักดีนะฮะ
แหมใส่เพลงเข้าไปมันก็ได้อารมณ์เหมือนกันนะคุณ
เอ๊ะแล้วหนอนจะก้มต่ำได้มากกว่านี้อีกไหมคะ
ได้แล้วก้มได้แค่นี้แต่หัวเขาสิดูคุณ

บางคนบอกเหมือนมังกรที่มีแบบเขาอยู่หลายเขาสี่เขา

คือดิฉันดูไม่ออกว่าจริงคืออะไร
เหมือนมังกรในเทพนิยายอะ เออนะฮะ
พร้อมระบุว่ามันคือหนอนอะไรเนี่ย
เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นหน้าตาก็แปลกประหลาด
เหมือนมีเขางอกออกมาสี่เขาเลยดูคล้ายกับมังกรเลยนะฮะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบบอกว่าหนอนมีเขาชนิดนี้คือ

มีลักษณะพิเศษตรงส่วนหัวเนี่ย
คือจะมีหงอนหรือเขาแบบนี้งอกออกมาสี่หงอนเลย
ยื่นออกมาจนดูคล้ายกับเขาของมังกรจริง
ในไทยพบมากในจังหวัดอุบลราชธานี
คาดว่าตัวนี้มันเริ่มเป็นตัวเต็มวัยสำหรับหนอนแล้ว
อีกไม่กี่วันน้อนเนี่ยน้อนน่ารักแบบนี้
เขาจะกลายร่างเป็นผีเสื้อแสนสวยแล้วนะครับ
เหรอเขาบอกว่าเจอเยอะที่อุบลเหรอคะ
พี่น้องชาวอุบลดูข่าวเที่ยงอยู่ส่งมาบอกกันหน่อยเคยเจอไหมแบบนี้